ผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยในอนาคตนะคุณ
ตอนนี้เขาก็เตรียมที่จะพูดถึงเรื่องของภาษี
อาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันหรือว่าความเค็มในปริมาณที่สูง

เพราะว่าเรื่องนี้กำลังเตรียมที่จะเสนอกับคอรมอ
สาเหตุที่จะต้องเตรียมเสนอเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าแน่นอนค่ะผู้ที่บริโภคอาหารเหล่านี้ไปเนี่ย

โดยเรื่องนี้นะคะนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิต
ก็บอกว่ามีแผนที่จะเตรียมเสนอให้กับคณะรัฐมนตรี
พิจารณาเห็นชอบเรื่องการเก็บภาษี
จากสินค้าที่มีไขมันแล้วก็มีความเค็มในปริมาณที่มาก
เพราะว่าทั้งไขมันแล้วก็ความเค็มถือว่าเป็นต้นเหตุที่จะทำลายสุขภาพ
แล้วแนวทางก็จะยึดรูปแบบเดียวกันกับการเก็บภาษีจากความหวานนั่นเองนะคะ
หวานมันเค็มมีผลต่อสุขภาพทั้งนั้น
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีข้อมูลไงคุณผู้ชมพวกเรื่องเกี่ยวกับโซเดียม
ที่คนบริโภคปัจจุบันนี้อย่างคนไทยกินเค็มบริโภคโซเดียม
มันเกินกว่าที่ร่างกายต้องการสองเท่าเลยนะคุณ
ดังนั้นทางกรมสรรพสามิตก็เลยมีแผนที่จะปรับเปลี่ยนบทบาท
กรมที่เก็บภาษีสินค้าบาปเป็นหลัก
ก็มาเป็นกรมที่เก็บภาษีจากสินค้าที่ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เก็บภาษีสินค้าที่มีน้ำตาลมากไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะผู้ประกอบการทั้งหลายที่ฟังแนวคิดนี้ว่า
ถ้าเกิดสินค้าที่มีความเค็มของฉันจะต้องโดนเก็บภาษีแพงแน่เลย
คือเบื้องต้นจะให้เวลาผู้ประกอบการในการปรับตัวก่อน
อย่างเช่นให้เวลาในการปรับตัวเนี่ยห้าปีหลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเองสามารถที่จะลดปริมาณไขมัน
ลดปริมาณความเค็มได้เนี่ยก็จะมีการปรับลดอัตราภาษีลงให้
แต่สมมุติเกิดว่ามันปรับลงไม่ได้ จะต้องเสียภาษีในอัตราที่กำหนดไว้
แล้วถ้าเกิดว่าเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดแล้ว
ผู้ประกอบการยังไม่สามารถลดปริมาณไขมันแล้วก็ลดปริมาณความเค็มลงได้

แล้วก็เชื่อว่าแนวทางการจัดเก็บภาษี
ดังกล่าวนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบไปถึงผู้บริโภคหลัก
หลักแล้วก็คือต้องการใส่ใจเรื่องสุขภาพนั่นเอง
แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้ระบุออกมาว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มไหนประเภทไหน
แล้วเบื้องต้นข้อมูลบอกว่าไม่เกี่ยวกับสินค้าพวกปลาเค็ม

ที่มันต้องใช้ความเค็มในการถนอมอาหารอยู่แล้วนะคะ

เพราะว่าผมเนี่ยทำปลาร้าที่บ้านไหมผมจะซวยหรือเปล่า

ครับว่ากรอบของสินค้าที่มีทั้งไขมันและความเค็ม
แจกแจงออกมาเป็นเรื่องอะไรบ้าง